พระราหูยกย้ายใหญ่ในรอบปีนะฮะเมื่อคืนนี้ ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาที สี่ สิงหาคมในสี่ราศี
หมอช้างบอกแบบนี้ผมขอถอดคำพูดหมอช้างหน่อย
โดยราหูจะย้ายออกสองราศีคือราศีกุมผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคม
จะได้บุกเบิกสิ่งใหม่ๆช่วงแรกอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนี่เหมือนอาจารย์หมอช้างไหม ช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อย
แต่มุ่งมั่นต่อไปจะประสบความสำเร็จและราศีที่พระราหูย้ายออกคือราศีสิงศ์สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน
ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่จะคลี่คลายโดยเฉพาะเรื่องของความรัก
แต่พระราหูก็ย้ายเข้าสองราศีย้ายเข้าสองราศีคือราศีกรกฎธุรกิจออนไลน์ดี
แนะนำให้เดินทางเยอะแต่ดวงความรักอาจจะแย่ได้
ส่วนราศีมังกรอาจจะทำให้รวยขึ้นแต่ต้องระวังเรื่องของปัญหามือที่สามและอุบัติเหตุ
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้จะอยู่ยาวประมาณปีครึ่ง
เห็นไหมมีเรื่องดีด้วยเพราะจริงแล้วตามหลักในพระราหูก็เป็นองค์ที่ยิ่งใหญ่
แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเข้ามาด้วยนะครับ
แน่นอนประชาชนที่มีความเชื่อเรื่องนี้ก็ไปไหว้พระราหูกันหลายที่
บางคนก็ไหว้ที่บ้านแล้วแต่สะดวกบางคนก็ไปวัดใกล้บ้านนะคะ
อย่างวัดดังหลายแห่งประชาชนไปกันเยอะที่วัดศรีสะทองนครปฐมเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นเจ้าตำรับเลยนะคะในเรื่องของการไหว้พระราหูเขาก็ไปกันเยอะ
ส่วนอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมวัดท่าไม้สมุทรสาครนะคะ
ผู้คนก็แน่นขนาดบรรยากาศที่วัดท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครคึกคักเนืองแน่นค่ะ

ดังมากดังมาก่อนแล้วด้วยนะครับ
พอมีกรณีไหว้พระราหูประชาชนก็ไปไหว้กันมากขึ้น
ไหว้ทั้งพระราหูทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดค่ะ
โดยพระยานวิกรมหรือหลวงพี่อุเทนสิริสาโรเจ้าอาวาสวัดท่าไม้
ก็เป็นประธานในพิธีสวดนพพระเคาะพระราหูย้ายราศี
และยังมีหมอช้างทศพรศรีตุลานี่แหละค่ะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโหรศาสตร์และห่วงจุ้ยมาร่วมพิธีเองด้วยนี่เลยนะคะ
หลวงพี่อุเทนบอกว่าดาวพระราหูเป็นดาวที่มีอิทธิพลรองลงมาจากดาวพฤหัส
ซึ่งพระราหูก็จะเกี่ยวกับเรื่องดำมืด
คนไทยก็มองว่าสิ่งของดำไม่ค่อยดี
แต่ว่าอีกความเชื่อหนึ่งก็ถือว่าเป็นดาวแห่งโชคลาภนะคะ
ดังนั้นทางวัดก็เลยจัดพิธีขึ้นมา
โดยเตรียมเครื่องบูชาพระราหูไว้หนึ่งหมื่นชุด

ได้แก่เฉาก๊วยงาดำถั่วดำเหล้าดำไก่ดำกาแฟดำ

เพื่อให้ผู้ที่เกิดราศีมังกรกรกฎตุลเมษและเมถุน
ซึ่งเป็นราศีที่มีผลกระทบมารับและบูชาพระราหู
จะได้มีโชคลาภมาสู่ตัวเอง
ส่วนราศีอื่นก็กราบไหว้เพื่อเสริมดวงชะตากันไป

เขาบอกว่าคนเกิดเดือนอื่นก็สามารถไหว้ได้ไหว้ได้ทุก
แต่ละเดือนก็มีผลกระทบแตกต่างกันไปแล้วแต่ใครเป็นเจ้าภาพหลักเนี่ยนะคะ
ไปดูอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมบรรยากาศไม่ต่างกัน
วัดศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
มีประชาชนจำนวนมากไปกราบไหว้บูชาพระราหู
เพื่อรับปรากฏการณ์ดาวราหูหรือพระราหู
จะยกย้ายราศีครั้งใหญ่ค่ะ
ก็อย่างที่คุณสืบสกุลเล่าให้ฟังไปว่ามี
ส่งสองราศีรับสองราศีเนี่ยนะคะ
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ประมาณปีครึ่ง
ส่งผลกระทบต่อดวงชะตาดวงดาว
ตามหลักโหราศาสตร์ประชาชนก็นำของดำแปดอย่าง
ไปทำบุญนะคะก็เป็นของคล้ายกัน
ก็อังุ่นดำเหล่าดำกาแฟดำเฉาก๊วยถั่วดำ
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวเปียกปูนไข่เยี่ยวม้า
รวมถึงทูบแปดดอกดอกกุหลาบสีดำด้วย
เอามาบูชาสะดอกเคราะห์ขอพรขอโชคลาภ
ตามความเชื่อ ครับหมอต่างๆท่านบอกแบบนี้
สิ่งสำคัญที่สุดในการไหว้ราหู
นั่นก็คือเรื่องของการเตือนสติตัวเองนะครับ
บอกว่าหลังจากนี้ไปสิบแปดเดือน
ต้องเตือนสติตัวเองในการคิดในการตัดสินใจในทุกด้าน
ให้ใช้ปัญญาให้ใช้สติในการตัดสินใจนะครับ
เป็นความรอบครอบในชีวิตเขาบอกแบบนี้
ไม่ใช่ไหว้เสร็จแล้วก็จบกันในเมื่อคืนนี้
ใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่จริงสิบแปดเดือนเนี่ย
เตือนสติตัวเองไว้เสมอนะครับ